ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางทนายรัชพลทนายรัชพลสุริสาครทนายดังนะฮะ
ได้นำเอกสารหลักฐานต่างๆ ไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบนะครับ
นี่ฮะพิมพ์ริพายนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์นะครับ
ทนายรัชพลหอบเอกสารไปที่ปคบวันนี้เลยนะครับ
คือทนายรัชพลบอกว่า พบว่ามีความผิดจากกรณีขายกล่องสุ่ม

พลสุริสาครสามคนด้วยกัน ก็เลยเอาเอกสารหลักฐานต่างๆมาแจ้งความเอาผิดกับพิมรี่พายเอามามอบให้กับทางปคบตรวจสอบด้วย
ที่มัน เอ่อจำนวนสมราคาหน่อยนะครับผม แต่ปรากฏมาเวลาส่งมาเนี่ยครับ จะเป็นกล่อง อันนี้คือสามลายที่ เนี่ยก็มาเป็นมาเป็นอย่างเงี้ยครับ เครื่องสำอางน้ำหอมอะไรเงี้ยครับ ฮะ
บางงานก็ไม่มี เขาบอกว่าไม่มีฉลากนะครับ
อาจจะเข้าข่ายทำผิดฐานจำหน่ายเครื่องสำอางไม่ได้จดแจ้งจำหน่ายเครื่องสำอางไม่มีฉลากจำหน่ายเครื่องสำอางหมดอายุ แล้วก็พวกจำหน่ายอาหารไม่บริสุทธิ์จำหน่ายสินค้าควบคุมไม่มีฉลาก
เข้าข่ายพวกของหนีภาษีช่อกงประชาชนความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะฮะ
มีผู้ที่บอกว่าเสียหายเนี่ยมาร้องเรียนผ่านทนายรัชพลเนี่ยสามคนก็เลยมาแจ้งความ
บอกว่าเธอเองก็กำลังรับผิดชอบความเสียหายต่างให้กับผู้ที่ซื้อกล่องสุ่มหรือว่าซื้อสินค้ากับเธอ
ใช่ ตั้งกรุ๊ปขึ้นมาต่างในการรับเรื่องร้องเรียน
ชดใช้เยียวยาคืนสินค้าเปลี่ยนของอะไรเธอบอกเธอกำลังไล่ทำอยู่
แต่มันก็มีพวกที่ไปแอบอ้างอะไรก็มีแอบอ้างชื่อเธอในการที่จะเปลี่ยนคืนสินค้าก็ขอให้ติดต่อกับทางของเธอโดยตรง
ที่เธอจะตั้งเรื่องร้องเรียนต่างขึ้นมานะครับส่วนทางปคบบอกว่าก็รับเรื่องไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ต้องพิจารณาตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป